คุณผู้ชมมาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ที่เชียงใหม่
สามีใหม่เนี่ยโทรเย้ยสามีเก่าเย้ยด้วยคำพูดไหน
ลูกกับเมียเองยังเลี้ยงไม่ได้เลยจะไปทำอะไรกิน
โทรแบบนี้อยู่นานตั้งแต่เดือนเมษาลองคิดดู
โทรมาตลอดเลย โทรมาตลอดโทรพูดแบบนี้
วันนี้ขาดผึงแล้วเอามีดดายาไปฟันตายเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ฮะ โอ้โห
เมื่อคืนประมาณตีหนึ่งครับตำรวจสพเชียงดาวครับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี้
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอยู่ในสวนลิ้นจี่
ในพื้นที่บ้านถ้ำตะบนเชียงดาว
หน้าบ้านมีญาติผู้ตายนอนกอดคอนะฮะ

กอดคอยืนกอดคอร้องไห้กันละงมเลยอยู่ในโถงหน้าบ้าน
พบร่องรอยการต่อสู้เข้าของพังกระจัดกระจาย
พบศพลุงสุวรรณอนุมัติอายุหกสิบห้าปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่สภาพศพเนี่ย
ที่หัวถูกฟันแบบฟันแบบไม่นับอะ
ฟันไม่นับเลือดนองเต็มหมด
ใกล้กันนะครับพบนางสายดงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
นอนหายใจรวยรินรวยรินอยู่ถูกฟันที่หัวเหมือนกัน
แล้วก็ข้อมือขวานะฮะอาการสาหัส
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
อกจากนี้ครับยังเจอมีดดายาเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายพงเดชนุพรมอายุห้าสิบสองปี
เป็นสามีเก่าของนางสายคนที่เจ็บ
ที่ถูกฟันข้อมือน่ะนะฮะก่อเหตุเสร็จหนีแล้ว
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าลุงสุวรรณคนตายเนี่ยนะ
เป็นสามีใหม่ของนางสายนะฮะนางสายมีลูกติดสองคน
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นสามีเก่าโดยเมื่อคืนนี้นายพงเดชบุกมาถึงบ้าน
บุกมาถึงบ้านแล้วก็เรียกทั้งคู่ออกมาเคลียร์กันสุดท้ายทะเลาะกันรุนแรง
นายพงเดชใช้มีดดายาฟันลุงสุวรรณก็ให้ฟันแบบไม่ยั้งไม่นับอะนะครับ
ส่วนนางสายก็พยายามเข้าไปห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วยฮะ
ชาวบ้านคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากความหึงหวง
โดยนายพงเดชเนี่ยน่าจะมาตามนางสายกลับบ้านแหละ
แต่นางสายไม่ยอมกลับเพราะว่าเลิกกันมาได้สองเดือนแล้วครับคุณผู้ชม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณเก้าโมงครึ่ง
ตำรวจตามจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับหลังก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ที่สวนใกล้บ้านของเขานั่นแหละ
ผู้ก่อเหตุให้การบอกว่าโอ๊ยไม่ได้หึงไม่ได้หวงอะไรแล้ว
แต่มันแค้นสุดนี่เขาบอกนะแค้นสุดหยามกันสุด
โทรมาเยาะเย้ยถากถางต่างนานา
ตัวเขาจะไปทำอะไรได้ขนาดลูกเมียตัวเองยังไม่มีปัญญาดูแล
นี่คือข้อความที่ถากถางโทรมาเยอะตั้งแต่ช่วงสงกราน
โทรมาเย้ยแบบนี้ตั้งแต่ช่วงสงการโทรไม่หยุด
เขาบอกเขาไม่ทนแล้วบุกไปถึงบ้านฆ่าให้หายแค้นนะ ค่ะ
แต่ฆ่าคนไม่ได้นะครับใช้วิธีนี้แก้ปัญหามันผิดกฎหมายฮะ